นี่ก็เป็นอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยเขาขี่เหมือนกับแข่งกันมา

ใช่ค่ะมาเร็วแล้วก็แซงรถที่เป็นรถยนต์ของพยาบาลไป
ทีนี้พอไปอีกฝั่งหนึ่งอีกเลนหนึ่งคือเขาสวนเลนไปแล้วไง
มอเตอร์ไซค์ฝั่งนั้นเข้ามาทางตรงปกติ

คุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้มีคนตายค่ะ
มันเร็วมากค่ะคุณผู้ชมกระพริบตานี่ดูไม่ทันเลยนะ

เสี้ยววินาทีก็พรากชีวิตของคนไปได้สามศพนะในข่าวนี้

รถคันที่ติดกล้องเนี่ยเป็นรถของพยาบาลนะคะ

แล้วเห็นไหมสองคันข้างน่ะ
หมอบมาเลยคุณสืบสกุล
พอหมอบมาแล้วแซงรถรถที่ติดกล้องไป

ฝั่งนั้นเขาขับมาปกติในเลนของเขา
คุณอยู่ต้องมาสังเวยชีวิต
เพราะสองคันนี้ที่แข่งกัน
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยฝั่งสองคันที่ขี่ไปเนี่ยนะ
คือนายนรงชัยบุญเจริญอายุสามสิบเอ็ดปี
ขี่สีดำนะ แล้วอีกคนนึงคือนายธีรพัฒน์เพชรนิน ครับ
อายุสิบเก้าปีขี่มอเตอร์ไซคันสีน้ำเงิน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จันทบุรีนะคุณผู้ชม
จังหวะที่เขาแซงเลนส์อันนี้มันเป็นเลนสวน
พอเขาแซงไปทางขวาแปลว่าเขาไปสวนเลนอีกฝั่งนึงแล้วไง
จังหวะนั้นนะคะฝั่งมอเตอร์ไซคันที่ขี่มาทางปกติเลยอะ
คือนายกิติวัฒน์ช่างจัดอายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบญจเพศเลย
แล้วก็มีผู้หญิงคือนางสาวไอรดาภูลเกษมอายุยี่สิบปีมาด้วยกัน
โอ้โหเขาไม่รู้เรื่องเลยอะกลายเป็นว่าต้องเสียชีวิตนะคะ

รถของเขาพังยับเยินทั้งคู่ตกจากรถเสียชีวิตคู่กันเลย
ใช่ค่ะแปลว่าฝั่งสองคันที่ขี่ไปเนี่ย
หนึ่งในสองคันที่ขี่ตายนะ
หนึ่ง ก็คือนายนรงชัยบุญเจริญ
แล้วฝั่งมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนกันมาตายทั้งสองคนนะคะ
เหตุการณ์นี้ฝั่งพยาบาลที่ขับรถแล้วมีกล้องติดหน้ารถ
ก็คือนางสาวปาริชัดน้อยมีเธอเล่าให้ฟัง
ว่าเธอน่ะเพิ่งลงเวรจะขับรถกลับบ้าน
พอมาถึงตรงนี้มอเตอร์ไซค์สองคันนะนะ
หมอบมาเลยแล้วก็แซงรถเธอขึ้นไป
เลนไปฝั่งตรงข้ามไงแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่เขาซ้อนมาด้วย
พอมีคนซ้อนมาฝั่งนั้นก็เสียชีวิตคราบเลือดยังเปื้อนหน้ารถเธออยู่เลย

ใช่ค่ะ เขาแซงมีรถมอเตอร์ไซค์แซงหนูมาค่ะแล้วก็เหมือนมันมีรถสวนมาแล้วเขาก็ชนกัน

หนูมาจากทางจันทร์นะคะ ทางจันทร์ลงเวรมา
ใช่ค่ะมีแซงขึ้นมาแล้วมันก็มีรถสวนมาแบบมาอีกทางหนึ่งอะ

ใช่เขาชนกันฝั่งนี้ก่อนแล้วมันกระเด็นมาชนรถหนู
โอ้โหเธอก็ตกออกตกใจนะอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ซึ่งหน้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วฝั่งผู้ชายที่เขาขี่แซงไปเนี่ยนะ
คนตายเนี่ยคือนายนรงชัยบุญเจริญ
คุณเขามีบัตรเป็นบัตรผู้พิการด้วยนะ

เพราะว่ารถของพยาบาลคันนี้ก็ชนซ้ำไปอีกทีนะ นายนรงชัย
เครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยจอดอยู่ คู่กันสอง

คันดำเบาะน้ำตาลกับคันน้ำเงินเบาะน้ำตาลนี่แหละฮะ

นี่เขาจอดอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อสะบาปนะ
แล้วก็ห่างกันจากที่เกิดเหตุประมาณสักสิบกิโล
คุณผู้ชมตำรวจสภเมืองจันทบุรีเนี่ยนะคะต้องเจาะเลือดคนตายก่อนนายนรงชัย
แล้วก็ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
อันนี้คือกว่าผลจะออกต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนเลยเหมือนกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามศพดูสภาพมอเตอร์ไซค์สิ
มันยู่ยี่มองไม่เห็นว่าเป็นแบบโครงของมอเตอร์ไซค์เลย
คุณซิ่งแข่งกันแต่ทำให้คนบริสุทธิ์เขาต้องเสียชีวิตไปด้วยนะฮะ